ป่วนสนาม

ลกๆที่แบบว่าหลายคนอาจจะไม่ค่อยเคยเจอกัน ครับ เดี๋ยวนี้เขาไปสนามกันบ่อยแล้วเรา พาไปสนามบ่อยแล้ว
แล้วทีมชาติไทยตอนนี้หยุดพักแป๊บนึง

เอาเป็นว่าเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วออกไม่ได้
กว่าจะเข้าไปก็ไม่ใช่ว่าจะง่าย

เข้าไปในสถานที่แห่งนี้นะฮะ

บางทีเนี่ยเข้าไปสอง

โดนเสือฆ่าไปรับประทานบ้าง
หรือโดนลิงขโมยของบ้าง
เพราะว่ามันลึกมันเข้าไม่ได้ง่าย
เพราะสิ่งที่สนามกิเลนเนี่ยนะฮะ

ปกติคนปกติเขาก็ไม่อยากจะให้เข้าไปรบกวนสมาธิของนักเตะถือเป็นที่เก็บตัวไง
จะได้มีสมาธิกับการซ้อมได้เต็มที่

ใช่โค้ชไม่ใช่ผู้สื่อข่าว แต่ดั้งต้น

สามารถเข้าไปข้างในได้ด้วยนะฮะ อย่าบอกนะครับว่าภรรยาน้อยของ
ซิโก้ ผมไม่ได้พูดนะ ไม่ใช่ ไม่รู้ หรือเปล่า พูดอะไรไปอะพูดอะไรไปอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่กินน้ำพริก
กินกะปิ
จะเป็นใครนะครับ ไปดูเฉลยกันใน วี ที อาร์ ครับ

สนามวันนี้เราไม่ได้พาคุณผู้ชมมาดูการแข่งขันกีฬา
แต่ขอมาเปลี่ยนบรรยากาศที่สนามซ้อมกันบ้าง

กิเลนวาเล่สปอร์ตรีสอร์ทเขาใหญ่
หรือที่เก็บตัวของนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยสุดแนว

โอ้โหใครอยากรู้ว่าโค้ชซิโก้และเหล่านักเตะเขาทำอะไรกันบ้าง

เรียกว่าที่นี่เหมาะกับการเก็บตัวเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ
เพราะสถานที่เนี่ยอยู่ลึกลึก
แบบเข้าแล้วห้ามออกเด็ดขาด
แบบที่เสนาหอยบอกเลยล่ะครับ

ก็เพราะเหล่าสตาฟโค้ชนั้นต้องการให้นักเตะของเขามีสมาธิที่สุดนั่นเอง

ที่นี่เนี่ยเขาให้เข้าเฉพาะผู้สื่อข่าวเท่านั้น
ย้ำย้ำย้ำว่าผู้สื่อข่าวเท่านั้นนะครับ
น้องแม่ครับ

ทำไมอยู่ถึงเข้ามาถ่ายรูปในนี้กันได้

เป็นผู้สื่อข่าวหรือเปล่าครับเนี่ย

เป็นคุณแม่ ลูกลูกกับหลานเขาชอบ ชอบ
เขาชอบเอ่อทิดซองในเพลงก็เลยมาขออนุญาตโค้ชค่ะ อ๋อ
เป็นแฟนคลับคริสตองโดนี่เอง

ตั้งใจขับรถมาจากกรุงเทพเจ้าหน้าที่
จึงเห็นถึงความพยายามเลยให้เข้าสนามได้
แล้วทำไมถึงชอบคริสตองโดล่ะครับเนี่ย
เขาดูแบบเป็น inspiration ให้คนอื่นได้ดีอะค่ะ
สำหรับคนที่อยากตามหาความฝันอะไรเงี้ย

สรุปว่านี่น้องเขาชอบหรือแม่ชอบนะครับเนี่ย
แต่ตั้งใจขับรถมาถึงเขาใหญ่ทั้งที
อุตส่าห์ฝ่าฟันดงพงไพรมาสักขนาดนี้
แสดงว่าต้องมีของติดไม้ติดมือมาฝากเจ้าโดแน่นอน

กระติกนะกระติกอะไร ทุเรียนทอด ทุเรียนทอด ทุเรียน
ทอด ทุเรียนทอด ฮ่าจริงหรือเนี่ย
คริสตองโดชอบทุเรียนทอด
โอ้ my god Oh my.
เออถ้าผมเป็นคริสตองโดเนี่ย
คงจะปลื้มไปอีกสามวันเจ็ดวันแน่
แต่ระวังเพื่อนนักเตะนะโด
เห็นแฟนคลับมาเชียร์ถึงขอบสนามแบบนี้
ไม่รู้ว่าจะอิจฉากันหรือเปล่า

ดีๆก็เกิดรู้สึกอิจฉา น่ารักไหม

นี่คือเขาอยากเข้าไปให้กำลังใจนักเตะ

ไปแต่เช้าจนจนยามเริ่มเบื่อ

เข้าไปเข้าไป เห็นถึงความมุ่งมั่นพยายามของน้องด้วย ไม่พี่เชื่อว่าโดโดอะเห็นแบบเนี้ยก็ยิ่งแบบตั้งใจฝึกซ้อมนะ มีคนแบบมุ่งแบบตั้งใจมาหา ครับ

ยังไงก็ให้กำลังใจทีมชาติไทยเยอะครับผม

มาดูเรื่องฟุตบอลนี้ที่ผมอยากจะพูดนิดนึงว่า

ดังนั้นต้ององค์ประกอบหลายอย่างต้องมาพร้อมกัน
โค้ชก็สำคัญในการทำเกมในการดูแลนักเตะ

แฟนบอลก็สำคัญให้กำลังใจนักเตะมีแรงสู้ต่อไป

โค้ชที่ดีครับ โค้ชที่ดีต้องมีอะไรบ้างคะ

มันเหมือนคุณยืนอยู่แล้วผมตัวเตี้ยมากเลย

ถ้าอย่างนั้นนะครับผมก็จะมาบอกนะครับว่าคุณสมบัติของการเป็นโค้ชที่ดีนั้นเป็นอย่างไร
คุณสมบัติของการเป็นโค้ชที่ดีจากเสนาหอย

คุณเป็นโค้ชอันไหนคุณต้องคลั่งกีฬานะนะ
ข้อที่หนึ่งต้องคลั่งกีฬา
มีความรู้ความเข้าใจในกติกาและการแข่งขัน
คำนึงถึงเพียงรายได้ที่จะเข้ากระเป๋าเพียงอย่างเดียว
โดยปราศจากจากความรักและความหลงไหล
อันนี้มันบ้า คือจริงๆแล้วอะมันต้องรู้ลึกรู้จริงรู้ทุกอย่าง
การที่สมมุติว่าเป็นโค้ชบอลก็ต้องรู้นะครับว่าทีมฟุตบอลมีใครบ้างนะครับ
ทีมนี้เล่นยังไง ทีมนู้นเล่นยังไง ทีมนี้เพื่อที่จะมาวางแผนให้กับเอ่อนักเตะของเรา
ผมบอกเลยต้องคลั่งแล้วก็รู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับกีฬาที่คุณเป็นโค้ช

โอเค จริงจังมากจริงจัง
เส้นเลือดในสมองเห็นไหมผมคลั่งอะไรผมต้องคลั่งแบบนั้น เดี๋ยวเดี๋ยว
อันดับที่สองครับ ต้องมีจิตวิทยาที่ดี ครับผม
ข้อที่สองต้องมีจิตวิทยาที่ดีเพื่อให้นักกีฬาเกิดความรู้สึกในแง่บวก
คอยให้กำลังใจและกระตุ้นด้วยการใช้ถ้อยคำชมเชยต่าง
อกจากนั้นยังต้องเป็นผู้ฟังที่ดีให้ความสำคัญกับทุกความเห็นของนักกีฬาทุกคน
และมีวิธีการจัดการกับกลุ่มคนที่ดี
ซึ่งจะก่อให้เกิดความสามัคคีในที่สุด
อะยังไงต้องทำยังไง เครียด
แบบว่าแมตช์ที่แล้วยังลืมยังลืมไม่ได้
ต้องต้องมีวิธีการพูดอย่างนี้เหรอ

แต่ไม่ได้ชื่นชมหรือว่าแบบเยาะ
เยินยอจนเขารู้สึกว่าเขาเนี่ย

ทำผิดอะไรกับสังคมมากมายเหรอครับ
ต่างแต่ผมขอไทยใช้ภาษาไทยได้ไหมฮะ
ได้ได้ได้ ฟารี

ผมปล่อยให้คุณลงไป

คู่ ด่าก่อนด่าก่อนด่าก่อน ถ้าชมปั๊บมันจะ มัน จะเหลิง เออหลังหลัง หนัก หนักมากเลย นะ
ชีวิตผมอะปากมาอยู่ในนี่เก้าอี้ผมนี่สั่น ด่าไปก่อน
ชมชมชมตอนไหน เดี๋ยวสิแกเนี่ยมันไม่มีสิทธิ์ร้องอีกต่อไปแต่

คำว่าดีเนี่ยมันมันมันอยู่ในหัวใจ
จริงๆแล้วเนี่ย ใช้ ภาษากายได้ บางพฤติกรรมเนี่ยต้องให้แรง เสริมลบ เฮ้ยจับแยกจับแยกจับแยกจับแยก เดี๋ยวเดี๋ยว

ต้องเป็นมืออาชีพ
ข้อที่สามต้องมีความเป็นมืออาชีพ

ในสิ่งที่กำลังทำอย่างลึกซึ้งทุกแง่มุม
ทั้งการกำหนดแนวทางการเล่นที่เหมาะสมในเกมแต่ละนัด

เพื่อดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของนักกีฬาแต่ละคนออกมา
มืออาชีพนะครับต้องรู้ว่าเรามี
เขาเรียกว่ามีสมบัติอะไรอยู่บ้าง

คนที่ตัวสูงก็ต้องให้เล่นลูกโมง
คนที่ตัวเตี้ยเตี้ยเตี้ย
พี่ไปเตี้ยบนขนคิ้วคุณเหรอครับ
คนที่ตัวเตี้ยเราก็ต้องให้เล่นแบบว่าเป็นการเล่นบอลกับพื้น
เล่นบอลกับพื้นเลยนะฮะคลานไปได้ยิ่งดีเลย

อย่างฟุตบอลไทยนะผมต้องชื่นชมซิโก้เลยนะครับ
พอเวลานะครับเจอทีมออสเตรเลียเขาให้ปีโป้ลง

แต่พอเจอกับพม่า ไปเจอกับเกิกฤทธิ์ ไปปะทะ

ข้อสุดท้าย ผมบอกได้เลยว่าจะต้องฉลาด ทางด้านอารมณ์
ข้อที่สี่ต้องมีความฉลาดทางอารมณ์
รู้จักยับยั้งหลากหลายอารมณ์ที่อาจเกิดขึ้น

โค้ชแบบว่าโหเกมไม่ดีคุณจะไป เตะขวดเตะอะไร

หรือว่านักเตะคนไหนเล่นพลาดจะไปโวยไม่ก็ไม่
คือเนี่ยโอ้โหแบบว่าทำให้มันดูโอเวอร์

มือเนี่ยปุ๊บอารมณ์เราต้องเก็บ
กรธแบบ ต้องเก็บไว้ต้องเก็บไว้
และทั้งหมดนี้ก็เป็นคุณสมบัติของการเป็นโค้ชที่ดีของเสนาหอยเขาล่ะครับแต่

ใช้ไม่ได้เอ้าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่เอาเป็นว่าช่วงหน้ายังมีความสนุกรออยู่
อย่าเพิ่งลุกหนีไปไหนพักสักครู่นะครับ ยังไม่จบนะความสนุกสนาน เดี๋ยวเบรกหน้ามีอีก มีมีคำถามจากทางบ้านถามมาไง เฮ้ย ยาวขนาดนี้ เอาแล้ว ผมชอบอะไรไหลเวียนมา

นักกีฬาคนไหน

กวนกีฬา